เรายังคงตามกันต่อให้นะคะกรณีพ่อเลี้ยงวัย สี่สิบห้า ปี
ออกอุบายหลอกล่อลูกเลี้ยงวัยสิบห้าปี
ข่มขืนในป่าอ้อยกลางป่าอ้อยที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
คือเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา

พ่อเลี้ยงรายนี้ก็ยังคงหลบหนีอย่างลอยนวลค่ะ
นี่คือป่าอ้อยจุดเกิดเหตุนะคุณผู้ชม
พ่อเลี้ยงใจร้ายรายนี้ชื่อว่านายขานสิงสาธิต
วัยสี่สิบห้าปีค่ะยังคงหลบหนีอยู่
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยวันนี้ต้องนำอุปกรณ์โดรนนะคะ
บินขึ้นเพื่อสำรวจเส้นทางว่าเอ๊ะเส้นทางไหนนะ
ที่พ่อเลี้ยงในขานเนี่ยจะหลบหนีไปได้พยายามดูให้แน่ใจนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจอีกส่วนหนึ่งก็เดินเท้า
หาเส้นทางที่คิดว่า พ่อเลี้ยงใช้หลบหนี
ทีนี้ถามว่าพ่อเลี้ยงออกอุบายพาลูกเลี้ยงไปข่มขืนได้ยังไง
เล่าแบบนี้ค่ะคือพ่อเลี้ยงเนี่ยหลอกลูกเลี้ยงวัยสิบห้าปีบอกว่า
นั่งซ้อนท้ายเป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวจะไปยิงหนูในป่าอ้อยที่ท้ายหมู่บ้าน
แต่ระหว่างทางพ่อเลี้ยงอุ้มลูกเลี้ยงเข้าไปข่มขืนในป่าข้างทาง
ก่อนที่ลูกเลี้ยงจะสลัดมือหลุดและวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
จังหวะนั้นแหละค่ะชาวบ้านเห็นพ่อเลี้ยงขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
ก็เลยวิ่งไล่วิ่งไล่รถมอเตอร์ไซค์ของพ่อเลี้ยงไป
จนกระทั่งพ่อเลี้ยงใจร้ายรายนี้เนี่ยนะคะตัดสินใจจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เลยนะ
แล้ววิ่งหลบหนีไปในป่าอ้อยข้างทาง ค่ะ
ทีนี้วันนี้อย่างที่บอกไปตำรวจก็ลงพื้นที่ส่วนหนึ่ง
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาโดรนขึ้นบินไปดูว่าเส้นทางไหนที่พ่อเลี้ยงจะหลบหนีนะคะ
ตำรวจสพน้ำพองลงพื้นที่ไปค้นหาตัวในขานพ่อเลี้ยงรายนี้
ทีนี้สิ่งที่พบเนี่ยคือพบเพียงอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์
มีดอิโต้กับดักหนูย่ามสีเหลืองทิ้งไว้ในป่าละเมาะ
และ น่าสนใจคุณผู้ชมมีเบาะแสว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยแอบกลับมาที่บ้าน
ในช่วงเช้ามืดของวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
จังหวะนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้าน แต่ พอทุกคนเข้าบ้าน
หมูทอดหายข้าวเหนียวหายไปไหน
หายไปทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละ
ตำรวจเขาก็เลยเชื่อว่าพ่อเลี้ยงก็คือนายขาเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่
ความคืบหน้าของคดีตอนนี้ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะ
ข้อหาคือข่มขืนหรืออนาจารย์โดยใช้อุบาย
พร้อมกับส่งหมายจับไปยังโรงพักทุกแห่ง
ที่คาดว่าพ่อเลี้ยงจะหลบหนีไปนะคะ
ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจได้มีการจัดทีม
ชุดสืบสวนสพน้ำพองค่ะ
เพื่อลงพื้นที่ไล่ล่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยคุณผู้ชมดูไว้นะคะ

ทีนี้จากการตรวจสอบความเคลื่อนไหวทางบัญชีของธนาคาร
ถามว่าตำรวจต้องไปตรวจสอบบัญชีของแม่ของน้องที่ตกเป็นเหยื่อทำไม

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปดูซิว่า
นอกจากนี้ค่ะตำรวจได้ประสานผู้นำชุมชน
ให้ช่วยกันประสานแจ้งเบาะแสผู้ต้องหารายนี้ในพื้นที่
แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงรวมถึงประชาสัมพันธ์
ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์แล้วก็บอกกันนะคะ
ถ้าเกิดใครเห็นช่วยแจ้งเบาะแสมาที่โรงพักได้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าของผู้ต้องหา
รายนี้ให้ดูชัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เผื่อใครที่เห็นเนี่ยค่ะก็สามารถแจ้งเบาะแสไปได้ที่สพน้ำพองนะคะ
ส่วนแม่ของผู้เสียหายว่าไงบ้าง
คุณแม่เล่าบอกว่าในวันเกิดเหตุเธอไม่อยู่บ้าน
มารู้เรื่องอีกทีว่าลูกสาวโดนพ่อเลี้ยงข่มขืนเนี่ย แล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
พอรู้แบบนั้นปุ๊บแม่พาลูกไปแจ้งความที่โรงพักน้ำพองทันที
แล้วก็แม่ฝากไปถึง ผัวหื่นอะไรเนี่ย แล้วก็มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงของลูกของแม่บอกว่าให้กลับมารับโทษสูงสุด
และไม่ต้องการจะเห็นหน้าอีกต่อไปค่ะ คืออยากให้ตำรวจจับไปให้
คุณแม่ใจสุดยอดมากดีมากเลยนะคะ
ที่ไม่เห็นผู้ชายดีกว่าลูกแท้ในไส้นะคะ
ผู้หญิงบางคนเห็นผู้ชายสำคัญกว่าลูกนะ
ค่ะก็มีที่เคยเห็นเป็นกรณีเป็นข่าวเหมือนกัน
แต่แบบนี้แหละคือยังไงต้องปกป้องลูกมาก่อน
ค่ะส่วนนี้นะคะหน้าผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีอย่างลอยนวลนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
คุณผู้ชมเห็นแล้วเราแจ้งข่าวสารแบบนี้
ก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่โรงพักกระนวลขอนแก่นค่ะ
ค่ะเร่งตามจับให้ได้โดยเร็วเลยนะคะ